วันนี้มาดูความคืบหน้าคดีที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
คดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบลค่ะ
หลังจากที่น้ำอุ่นนะคะถูกควบคุมตัวตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
สอบปากคำเครียดทันทีตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณสิบชั่วโมง
นานนะใช่ค่ะและขั้นตอนในวันนี้ช่วงบ่าย
คือเริ่มประมาณบ่ายสามครึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนะคะ
น้ำอุ่นไปชี้จุดกำหนดก็คือที่บ้านที่จัดปาร์ตี้
และสองก็คือคอนโดของน้ำอุ่นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เขายังอยู่นะคะ
ที่บ้านที่จัดปาร์ตี้ที่บางบัวทอง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะคะ
สำหรับการชี้จุดจากคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากบางบัวทองนนทบุรีค่ะ

ครับภายหลังจากการสอบปากคำนายรัชเดชวงธบุตร

และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบุคโลนะครับก็ได้
ก็ได้นำตัวน้ำอุ่นนั้นมาชี้จุดที่บ้านย่านบางโมทองนะครับ
ที่มีการจัดงานปาร์ตี้และจุดนี้นั่นเองครับก็เป็นจุดเริ่มต้น
ของการเสียชีวิตของลัลลาเบลนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนี่คือบรรยากาศสดสดนะครับ
ที่บ้านย่านบางบัวทองนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีการจัดงานปาร์ตี้
อันเป็นต้นเหตุทำให้ ลาลาเบลนั้นเสียชีวิตนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเจ้าที่ตำรวจได้คุมตัว
โดยมีการใส่แว่นดำแล้วก็ปิดด้วยผ้าปิดปากนะครับ
แล้วก็ไม่ให้ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์แต่อย่างใดนะครับ

เจ้าที่ตำรวจก็จะพาตัวนายน้ำอุ่นนั้นไปชี้จุดอีกครั้งที่คอนโดย่านตลาดพลูนะครับ
ซึ่งจุดนั้นนั่นเองก็เป็นจุดที่พบศพของลัลลาเบลนะครับ
ซึ่งนายน้ำอุ่นนะครับก็ถูกเจ้าหน้าที่นั้นออกหมายจับรวมด้วยกันสามข้อหานะครับ
ก็คือกักขังนวงเหนียวอันเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
พาผู้อื่นไปเพื่อกระทำอาณาจารย์แล้วก็การกระทำอนาจารย์นะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนะครับนายน้ำอุ่นได้มีอาการที่เครียดมากนะครับ
และก็ได้ปฏิเสธทุกข้อหานะครับ
อย่างที่ผมบอกไปครับคุณผู้ชมครับภายหลังจากการสอบปากคำเสร็จสิ้นนะครับ
ที่ตำรวจได้คุมตัวนายน้ำอุ่นไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านย่านบางบัวทอง
ที่มีการจัดงานปาร์ตี้แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเสียชีวิตของลาลาเบลนะครับ
โดยนายน้ำอุ่นนั้นได้สวมแว่นสีดำพร้อมกับหน้ากากอนามัยปกปิดใบหน้า
ไม่ให้สัมภาษณ์ใดก่อนจะเข้าไปยังสถานที่จัดงานปาร์ตี้นะครับ
หลังจากนั้นนะครับเจ้าที่ตำรวจก็จะนำตัวน้ำอุ่นนั้นไปชี้จุดอีกครั้งที่ตลาด
ขออภัยครับที่คอนโดย่านตลาดพลูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่บ้านบางบัวทองตอนนี้นะครับ
ทางด้านของเจ้าของบ้านนะครับก็คือนายชัยพลพันนาแล้วก็นายนาธีสถิตพงศ์สถาพรนะครับ
สองเจ้าของบ้านนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้ไปจุดทูปสาบานต่อหน้าสารพระพรม
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าทั้งสองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลัลลาเบลเลยนะครับ
หลังต้องตกเป็นจำเลยของสังคมมานานร่วมกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ซึ่งทั้งสองคนก็ยืนยันว่าหากนายน้ำอุ่นมีการซัดทอดมาถึงตนนะครับ
ก็ได้เตรียมทนายขึ้นไว้เพื่อจะสู้คดีกันต่อไปนะครับ
ส่วนด้านหน้าของห้องจัดงานปาร์ตี้ครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับอ่าเทศบาลเมืองบางครูรัฐจังหวัดนทบุรีนะครับ
ก็ได้นำแผงเหล็กมากั้นพื้นที่บ้านนะครับ
พร้อมปิดป้ายประกาศสั่งห้ามไม่ให้ใช้อาคารหลังมีการพบว่ามีการต่อเติมโดยไม่ได้รับการอนุญาตนะครับ
ซึ่งต้องรอจนกว่าเจ้าของบ้านตัวจริงนะครับจะมีการยื่นชี้แจงและขออนุญาตหากไม่
หากไม่มาชี้แจงนะครับก็จะมีการดำเนินคดีภายในสามสิบวัน
แล้วก็จะมีการเตรียมการลื้อถอนกันอีกด้วยครับ
สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะย้ำว่าจุดที่เขานำตัวน้ำอุ่นไปชี้จุดมีสองจุด
จุดแรกก็คือบ้านที่จัดปาร์ตี้ที่บางบัวทองตอนนี้ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือไปที่คอนโดของน้ำอุ่น
คาซ่าคอนโดตรงท่าพระย่านตลาดพลูนะคะ
ใช่ค่ะอย่างไรก็ตามตอนนี้นะคะรอรายละเอียดเพิ่มเติมจากหลักฐานจากทางตำรวจเท่านั้นค่ะ
คือเบื้องต้นน้ำอุ่นเองก็ยังคงปฏิเสธทั้งสามข้อกล่าวหา
ที่ตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะคือ
กักค้างนวงเหนียวจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาไปเพื่อการอนาจารย์แล้วก็อนาจารย์คือหลายอย่างพฤติกรรมของน้ำอุ่น
ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานรั่วพยานต่างมันเข้าองค์ประกอบสามข้อหานี้
ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยจะมีการแจ้งเพิ่มเติมหรือไม่โดยเฉพาะพยายามฆ่านะคะ
เดี๋ยวรอเพิ่มเติมตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆอยู่ให้หนาแน่นกว่านี้นะ